จากปัญหาเรื่องของเครื่องบินดีเลมาหลายต่อหลายครั้ง
ทำให้ตอนนี้ผู้โดยสารเริ่มกังวลว่า
แล้วทั่วสงกรานจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะสายการบินสีเหลืองนะครับ
ทีนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมต้องกำชับกันหน่อย
สั่งทุกหน่วยงานเลยครับสั่งทุกสายการบินว่า
อย่าดีเลใครดีเลก็เรียกมาตักเตือนกันซะหน่อย
ว่าอย่าทำแบบนี้อีกผู้โดยสารเขาเดือดร้อนนะครับ
ผู้โดยสารที่จองตัวของสายการบินนกแอร์ในช่วงของสงกรานรายหนึ่ง
เขาไปตั้งกระทู้ในพันทิพย์คุณผู้ชม
เขาเขียนว่าบินกับนกแอร์สิบสามเมษาจะดีเลไหม
เนื้อหาระบุถึงความกังวลที่เกิดขึ้นกับเที่ยวบินของนกแอร์
เส้นทางนครศรีธรรมราชดอนเมืองอาจจะดีเลช่วงวันสงกราน
เพราะผู้ตั้งกระทู้มีเวลาแค่สามชั่วโมงในการต่อเครื่องไปต่างประเทศ
ซึ่งมีผู้ไปโพสต์ไปตอบกระทู้นี้หลายคนส่วนใหญ่ก็เห็นใจ
และแนะนำให้เปลี่ยนไปใช้บริการสายการบินอื่นแทนครับ
ก่อนหน้านี้สายการบินนกแอร์ก็มีการดีเลเที่ยวบินบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ผู้โดยสารที่หลายคนที่จองตัว
เริ่มรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็กังวลกับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์
จนมีผู้โดยสารร้องเรียนด้วยการแชร์ผ่านโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ได้สั่งการให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเรียก
บอกว่าไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำซากอีก
เรื่องต้นมองว่าปัญหาเกิดจากการจราจรทางอากาศที่มีความคับข้าง
และการหมุนเวียนเครื่องกลับมาใช้ไม่ทัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมย้ำด้วยนะคะว่าแม้ว่าแต่ละสายการบิน
เช่นการชดเชยอาหารเปลี่ยนเที่ยวบินหรือคืนตัว
แต่หากเกิดขึ้นบ่อยเกินไปก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นผู้ใช้บริการได้
ว่าผู้โดยสารเขาสามารถที่จะตัดสินใจเลือกเองว่าจะไปไม่ไปกับใครนะฮะ
จากนี้สายการบินที่ได้รับใบอนุญาตเดินอากาศที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยแล้ว
ก็ต้องนำเสนอแผนการบำรุงรักษาแผนการใช้เครื่องบิน
ทั้งจำนวนเครื่องบินเที่ยวบินให้สอดคล้องกับการบินไม่กระทบกับการให้บริการ
โดยไปร่วมมือกันกับบริษัทที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ด้านการผลิตเครื่องบินรายใหญ่ในแคนาดานะครับ
ให้มาช่วยดูถึงเรื่องของการตั้งชุดทำงานพิเศษ

เพื่อสร้างความมั่นใจว่าเครื่องบินจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ไม่ขัดข้องรวมทั้งแก้ปัญหาเรื่องของแผนซ่อมบำรุง
แล้วก็อาจจะมีการจัดหาหรือว่าสำรองอะไรที่จำเป็น
เพื่อแก้ปัญหาเครื่องบินเสียแล้วก็เที่ยวบินดีเลตามที่ปรากฏในข่าวนะครับ